ไปดูต่อกันที่เรื่องนี้กันหน่อยดีกว่า
เล่นกันเยอะแล้วดาราก็เลยขุดรูปเก่าสมัยเด็ก
ขึ้นมาให้คุณผู้ชมได้ดูกันอีกว่าตอนเด็กสวยขนาดไหน

เนี่ยคุณผู้ชมคนแรกเปิดมาด้วยลูกครึ่งคนนี้ค่ะ
แซมมี่คาเวลตอนเด็กเนี่ยเป็นสาวเจ้าเนื้อนะ
ต่อเนื่องกันที่สาวคนนี้ค่ะ
สกลรัฐกันบ้างคุณดูหน้าแบบนี้คุณจำได้หรือเปล่า
จากเด็กหญิงชุดกระโปรงสีแดงคนนั้น
เด็กคนนั้นโตมากลายเป็นเธอ
ใส่ถุงน่องยาวเฟ้ยยืนเท้าเอวอยู่โต
เป็นสาวสวยสุดซ่าสดใสแบบนี้ค่ะ ส่วนคนนี้ค่ะก็น่ารักไม่แพ้กันเตยสุวพิษ
ภรรยาคนสวยของปั๊บโปเตโต้สมัยอ้อกับแฟชั่นโบฮิเมียนนะฮะคาดดอกไม้แบบที่หน้าผาก
เชื่อว่าคุณน่าจะเคยทำกันเหมือนกันนะพอกลายเป็นสาวเท่านั้นแหละ
น้องส้มมารีค่ะกับชุดนักเรียนวัยปฐมดูสิหน้าเหมือนเดิมเด๊ะนะ
กระทากลูกใหม่ตอนโตด้วยชุดถ่ายเอ็มวีแบบสุดสุดเลยค่ะรอบเท้าก็คือสีส้มสม
พัฒนาการความสวยของทั้งสี่สาวกันอีกสักครั้งค่ะ
เด็กคนนั้นโตมากลายเป็นเธอน้องคนนั้นที่ฉันได้เคยเจอไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป อ่าเป็นไงเด็กคนนั้นโตมากลายเป็นเธอ ตอนเด็กเป็น นี่
ตอนเด็ก จะบอกว่า challenge นี้นะจะเป็น challenge ที่ข้ามไปเลยไม่เล่น
ถ้าเล่นแล้วเดี๋ยวจะตกใจ อันนี้ก็ไม่เล่นเหมือนกันนะคะ
เด็กดิฉันผมติ่งประมาณนี้

ตอนเด็กเป็นเด็กผู้ชายค่ะโตขึ้น

ร้องเพลงอีกแล้วแม่ เสียงไม่ได้คุณผู้ชม